เดี๋ยวผมไปบ้านหมวดกอไก่หน่อยนะ

นี่คือประโยคสุดท้ายที่ลูกชายพูดกับ
พูดแบบนี้ หลังจากนั้นหายตัวไปเลย
ตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาค่ะ
แล้วล่าสุดที่เจอไร้ลมหายใจแล้วนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกค่ะคือแม่เขาไปแจ้งความ
เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีนะแม่ไปแจ้งกับตำรวจที่สพลาดย่า
บอกว่าลูกชายก็คือในอาร์ตอายุสามสิบสองปีหรือว่านายรัฐพลเชนชาญ
หายออกจากบ้านไป ยี่สิบสอง สิงหาสองทุ่มครึ่ง
แล้วก็บอกกับแม่ว่าจะไปบ้านหมวดกไก่
เพื่อที่จะเอามอเตอร์ไซค์ไปจำนำแล้วติดต่อไม่ได้เลย
แม่ไปหาหมวดกอไก่ด้วยนะได้รับคำตอบว่าวันนั้นน่ะ
ได้ให้ลูกลูกของหมวดกอไก่ก็คือในตูน

ให้ไปส่งที่ปากซอยรีสอร์ทลมเย็นมันอยู่คนละทางกันเลยอะ
หลังจากนั้นนักข่าวได้กล้องวงจรปิดมาค่ะ
หน้าค่ายสุรสีจะเห็นยาริสของในตูน

คิดว่าอาร์ตคงจะอยู่ในรถด้วยนี่นี่อันนี้
มุ่งหน้าไปตามเส้นทางไม่ใช่ทางไปรีสอร์ทลมเย็นซะหน่อย

ร้อนใจเหลือเกินค่ะแม่ไปถามร่างทรง
บอกว่าลูกชายจะกลับมาจะยังมีชีวิตจะปลอดภัย

แต่ไม่ได้เป็นไปตามที่ร่างทรงบอก
เพราะว่าเมื่อวานนี้ตำรวจได้รับแจ้งว่าคนเจอศพอาร์ต
ซ่อนเอาไว้ใต้พุ่มไม้ในป่าลึก
ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีนี่แหละค่ะ

น่าจะเสียชีวิตมาเป็นสัปดาห์แล้วอะค่ะ
ดูบนเสื้อเสื้อเป็นรูนะไม่แน่ใจว่ารูนี้จากกระสุนปืนหรือเปล่า
ตำรวจก็เอาเครื่องตรวจโลหะโลหะตรวจสอบก็ไม่เจอกระสุนปืนนะ
เก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานถามว่าไปเจอศพอะ
ถ้าเกิดว่าคิดเชื่อมโยงไปที่บ้านหมวดกอไก่เพราะว่าในอาร์ตบอกว่าจะไปบ้านหมวดกอไก่ใช่ไหม
จุดตรงนี้ห่างจากบ้านหมวดกอไก่กี่โลยี่สิบนะคุณผู้ชม
ก็เป็นลูกชายของอดีตทหารเพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำได้ไม่นาน
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบ
ล่าสุดเนี่ยศาลก็ออกหมายจับนะคะในตูนลูกชายหมวดกอไก่นั่นแหละ
ในตูนนายนัทวัยวัฒน์วัญชนะอายุสามสิบสี่ปี
โดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ซ่อนเร้นอำพรางศพค่ะ
คุณผู้ชมโอ้แม่จะใจสลายเลยนะ
หายไปอาทิตย์นึงมาเจออีกทีนึงลูกไร้ลมหายใจแล้วค่ะ